คุณผู้ชมคะไปตรวจสอบในพื้นที่กันหน่อยนะคะ
สำหรับเหตุไฟไหม้อาคารห้าชั้นแห่งนี้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็สามารถคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้ว
แต่ว่ายังคงมีกลุ่มควันคลุกกลุ่นอยู่ภายในอาคารด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณพัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานสดมาจากซอยมังกรถนนเยาวราชค่ะ

ประมาณห้าชั่วโมงแล้วนะคะหลังเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชน
ภายในซอยมังกรถนนเยาวราชเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครค่ะ
ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไม่ให้ไฟนั้น
ประทุขึ้นมาอีกนะคะแต่ว่าก็สามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ใน
วงจำกัดแล้วค่ะคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศสดสดด้านหลัง
ฉันพร้อมพร้อมกันค่ะภาพตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็ยังคงฉีดน้ำเลี้ยงนะคะเพื่อไม่ให้ไฟภายในตัวอาคารนั้น
ทุขึ้นมาอีกครั้งค่ะซึ่งอาคารแห่งนี้นะคะ
เป็นอาคารห้าชั้นค่ะตั้งอยู่ภายในซอยมังกร
ถนนเยาวราชเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครนะคะไฟเริ่มลุกไหม้ตั้งแต่เวลา
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงนั้นก็คือสองอาคารถัดจากจุดเกิดเหตุนี้ไป
เป็นโกดังเก็บพลุนะคะซึ่งแน่นอนว่าพลุนั้นก็สามารถเป็นเชื้อไฟได้เป็นอย่างดี
ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้นำสายลำเลียงน้ำนะคะ
ผ่านรถกระเช้าขึ้นไปฉีดน้ำดับไฟภายในตัวอาคารบริเวณชั้นสี่และชั้นห้าของตัวอาคารค่ะ โดยที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นอาคารห้าชั้นค่ะมีกลุ่มควันที่บริเวณชั้นห้า
อาคารแห่งนี้ค่ะลักษณะเป็นโกดังเก็บสินค้าประเภทของเล่น
โดยมีกลุ่มควันที่บริเวณชั้นหนึ่งถึงชั้นห้านะคะเพลิงได้ลุกไหม้จากด้านบนของตึกค่ะ
แล้วก็มีควันสีดำออกมาจำนวนมากนะคะเพราะมีเสียงดังเหมือนประทัดต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ใช้หัวดับเพลิงสี่หัว
ก่อนหน้านี้ค่ะก็นักผจญเพลิงนะคะได้เข้าไปด้านข้างของตัวอาคารค่ะ
แล้วก็ลำเลียงหัวดับเพลิงไปตามระเบียงนะคะซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลกลาง
ก็คือนายมงคลวุฒิธนากุลอายุสามสิบสามปีซึ่งตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็เป็นลูกชายของเจ้าของตึกแห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งนับเวลาจากที่เริ่มเกิดเหตุจนถึงขณะนี้นะคะ
ห้าชั่วโมงแล้วที่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งฉีดน้ำนะคะ
เพื่อที่จะเอ่อดับเพลิงที่อยู่ด้านในซึ่งคาดว่าก็จะมีควันอ่า
ไฟนี่คุกอยู่ด้านในนะคะ ส่วนชาวบ้านที่อยู่รอบรอบตัวอาคารที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่ได้อบพยพให้ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยทั้งหมดแล้วนะคะ
เนื่องจาก เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวอาคารค่ะ
ค่ะและขณะนี้นะคะดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมนะคะเอ่อ
ไปสอบถามแล้วก็พูดคุยกับท่านผอเขตสัมพันธวงศ์นะคะ
เกี่ยวกับการดำเนินการในส่วนของเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอค่ะส่วนขั้นตอนในการดำเนินการหลังจากนี้ไป
ทางสำนักงานเขตต้องทำยังไงบ้างคะ ค่ะหลังจากที่เอ่อ
เจ้าหน้าที่จากสำนักป้องกันและบรรเทาสารภัยนะคะขึ้นไปสแกนพื้นที่
ซึ่งจะดูความละเอียดของพื้นที่ว่ามันจะมีจุดไหนที่อันตรายแล้ว
ควรจะต้องป้องกันยังไงเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะค่ะแล้วก็จะมีหน่วยพิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปพิสูจน์หลักฐานเพื่อดูว่าสาเหตุของเพลิงไหม้แล้วก็ อ่า
อาคารใกล้เคียงเกิดเกิดปัญหาอะไรหลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของ
ศวกรรมสถานซึ่งเราประสานไปแล้วนะคะทางวิศวกรรมสถานจะเข้ามาดูแล
เรื่องความมั่นคงของอาคารนะคะร่วมกับสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร
แล้วก็ฝ่ายโยธาของสำนักงานเขตหลักสี่ค่ะค่ะหลังเกิดเหตุค่ะ
เรามีความเป็นห่วงในเรื่องไหนบ้างคะท่านคะอ่าสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือ
เรายังไม่อยากให้ใครเข้าใกล้บริเวณของอาคารเนื่องจากว่าเราไม่แน่ใจว่าในโครงสร้างของอาคารเนี่ย
จะรองรับน้ำหนักของคนที่เข้าไปได้แค่ไหนนะคะ ค่ะตอนนี้แน่นอนว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องฉีดน้ำเลี้ยงไป
ค่ะค่ะเพื่อว่าให้ให้ให้มั่นใจว่าเราจะไม่มีเพลิงคุกอุ่นขึ้นมาในเวลาที่เราเราไม่อยู่ค่ะ
นะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ประสบปัญหาอุปสรรคในการเข้าไปดับไฟไหมคะท่าน
ตอนนี้ไม่มีค่ะไม่มีค่ะแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่เข้าไปเรามีปัญหาที่เรา ไม่สามารถเข้าไปได้
เนื่องจากว่าอาคารหลังนี้เขาปกคลุมไปด้วยสังกษีตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไปถึงชั้นห้านะคะ
ทำให้การฉีดน้ำเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ ขอบพระคุณท่านผอเขตสัมพันธวงศ์มากนะคะ
ค่ะจุดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็นจุดตลาดสำเพ็งนะคะ
ซึ่งปากซอยจะเป็นฝั่งถนนเยาวราชแต่ว่าเข้ามาด้านในก็จะเป็นตลาดสำเพ็งนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะก็มีประชาชนนั้นเข้ามาจับจ่าย
ซื้อของกันเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้กันเขตพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ไม่ให้ประชาชนนั้นเข้าใกล้เพื่อความปลอดภัยค่ะ
พัชรวรินพัชรปภานันข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากซอยมังกร
ถนนเยาวราชเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครค่ะ

เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติการในการฉีดน้ำเลี้ยงอยู่
เพื่อให้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไฟที่อยู่ข้างในเนี่ย
ไม่มีการคุกกลุ่นขึ้นมาอีกเพื่อความปลอดภัย

อันนี้น่ากลัวมาก ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะคะ
ก็เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็คนที่อยู่ระแวกนั้นเนี่ย
ก็ตรวจสอบตรวจตรากันด้วยระมัดระวังกันนะคะ